เหตุการณ์เตือนภัยสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าพ่อค้านะคะ
ลูกค้าหัวใสอีกแล้วคราวนี้เหตุเกิดในตลาดสดแห่งหนึ่งค่ะ
เขาไปซื้อผักจ่ายแบงค์พันธุ์อ้าวอยู่บอกทอนไม่ครบ

ไม่ไม่เห็นในกระเป๋าจะเป็นกระเป๋า อ่าอ่ายัง อ่าเดี๋ยวก็ดูแม็กใส่กระเป๋าแบงค์ห้าร้อย
เหตุการณ์คล้ายกันกับที่เรานำ เสนอไปไม่นานนี้เลยค่ะ อืม

จำได้ว่าคราวที่แล้วที่นำเสนอคือ
แป๊บเดียวเอาแบงค์หนีไปที่ประมาณใต้จักรแร้

แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่มาเปิดย้อนจากกล้องวงจรปิดอีกที
แล้วก็มีเสียงบรรยายด้วยสำหรับคนที่ลำลึกเหตุการณ์กันนะคะ
เป็นเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดจากร้านขายผักในตลาดพิศนุโลก
ร่วมใจอาคารสองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
จับภาพนาทีที่ลูกค้าคนนี้กำลังยืนรอรับเงินทอน
หลังจากจ่ายแบงค์หนึ่งพันในการซื้อของในตลาด
แต่พอแม่ค้าให้เงินทอนมาเนี่ยลูกค้าก็ทำเนียน
โดยสังเกตที่มือด้านซ้ายของลูกค้า
เขาแอบหยิบเงินทอนแบงค์ห้าร้อยใส่ในกระเป๋ากางเกง
แล้วก็ทำทีว่าแม่ค้ายังทอนเงินไม่ครบ
ข้อความเขียนว่าเตือนภัยด้วยนะคะ
แบงค์พันธุ์ซื้อของแล้วบอกว่าที่ร้านทอนไม่ครบ
ทั้งที่เอาแบงค์ห้าร้อยเก็บไว้ในกระเป๋า
คลิปนี้ยอดวิวหกแสนครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็ออกมาคอมเมนต์วิจารณ์กันถึงพฤติกรรมของลูกค้าคนนี้จำนวนมาก
แล้วก็อยากจะช่วยให้หาตัวจับให้ได้นะคะ
ซึ่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิป
เปิดเผยว่าตนเองเป็นร้านขายของที่ขายอยู่ตรงข้ามกับร้านขายผัก
ซึ่งเจ้าของร้านขายผักได้ขอให้ตนเองนำคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียล
เพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
เจ้าของเจ้าของร้านขายผักค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นคนที่แม่นในเรื่องการทอนเงินมากๆ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยรู้สึกเอ๊ะใช่เหรอ
ก็เลยต้องขอไปย้อนกล้องวงจรปิดดูปรากฏใช่จริงด้วยนะคะ
เอาซ่อนไว้เลยแบงค์ห้าร้อยปั๊บ
ก็ใส่กระเป๋าไว้เนียนอะ เนียน
พับงึบแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกง
อาศัยจังหวะที่พ่อค้าแม่ค้าเผลอ

อย่าเลยนะคะหรือว่าเห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็อย่าลอกเลียนแบบด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่เอาจริงคนทำมาหากิน
ใช่ กว่าเขาจะ ได้เงิน มานะ เขาหาเช้ากินค่ำ
อืม ใช่ สิ่งที่ทำแบบนี้ไม่ได้ทำมาหากินนะคะ
การเอาของคนอื่นมาแบบนี้ไม่ดีนะ
ใช่และที่สำคัญเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนอยู่ทุกที่นะคะ